ส่วนรัฐบาลเองทำหน้าที่มาตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีการประชุมตั้งวอรุมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าดูแลงานทั้งหมด
รับเรื่องร้องเรียนทุกวันไม่เว้นวันหยุดเลย
วันเสาร์อาทิตย์รับหมดเนี่ยนะคะ
ศูนย์นี้เนี่ยนะคะก็จะมีการออกมาตรการคุมเข้มแรงงานไทย
ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยงมากขึ้น
รับผิดชอบโดยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศเอง
ส่วนสงกรานเดือนหน้าแล้ว

และสงกรานก็จะต้องเนี่ยคนรวมอยู่กันเยอะแบบนี้

งานแต่ละงานประกาศงดจัดงานสงกรานไปแล้ว

ส่วนเรื่องของรัฐบาลหารือไปแล้วรอบหนึ่ง
เบื้องต้นอาจจะลดการจัดงานลง
ก็คือทางรัฐบาลเองอาจจะต้องขอความร่วมมือย้อน
กลับไปจากทางภาคเอกชนที่เขาเตรียมจะจัดงาน

ทั้งหมดยังไม่ใช่ข้อสรุปเดี๋ยว
ประเมินสถานการณ์การแพร่ระบาด
แบบวันต่อวันต่อไปค่ะ

สิ่งที่ตามมาก็คือเศรษฐกิจ

กระทรวงการคลังจะออกมาตรการใหม่ค่ะ

ใช้คำว่าส่งเงินเข้าบัญชี
ผู้มีสิทธิ์อาจจะเป็นท่านละ หนึ่งพัน หรือ สองพัน บาทขึ้นไป
ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายประชาชนในช่วงนี้

มันจะเป็นการใช้เงินโดยสิ้นเปลืองหรือเปล่า เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยนะคะ นายชาญกฤษเดชวิทักษ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
บัติงานกระทรวงการคลังค่ะโต้กลับกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคะ
ที่บอกว่ากระทรวงการคลังจะแจกเงิน
แก้ปัญหาไวรัสโควิด สิบเก้า
บอกว่ามันไม่ได้เป็นการหวานเงิน
เม็ดเงินเป็นแสนแสนล้านบาทไม่ใช่

จำเป็นต้องประคับประคองสถานการณ์

โดยจะเสนอคอรมอเศรษฐกิจวันนี้

คือเรื่องของการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจ
ในภาวะที่เศรษฐกิจมันซบเซาแบบนี้เนี่ย

มันเป็นเรื่องของทฤษฎีเศรษฐกิจปกติเลยนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นและปัญหาก็คือ
คุณจะทำยังไงให้เม็ดเงินเหล่านี้เนี่ย
ไปถึงมือผู้มีรายได้น้อยจริง

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะคุณสมบัติเบื้องต้น
ที่ตอนนี้ยังไม่ผ่านการประชุมคณะรัฐมนตรี
แต่ว่าเบื้องต้นออกมาเป็นแบบนี้

ถามว่าตอนนี้ก็อยากได้นะ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท

อาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่าง
พนักงานบริษัทที่มีรายได้น้อย

เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ

ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางลงมา
สามารถยื่นกู้ต่อธนาคารพาณิชย์

ช่วยยืดหยุ่นกฎเกณฑ์ปล่อยการสินเชื่อ
และการสำรองหนี้เป็นการชั่วคราวให้
เฉพาะช่วงเวลานี้เท่านั้น

ผู้ประกอบการคนขายของเขาออกมาประท้วง
ที่บอกว่าอยากจะให้ลดค่าเช่าในแต่ละเดือนให้หน่อย
อันนี้เป็นมาตรการของกระทรวงการคลังค่ะ
อัปเดตสถานการณ์ในประเทศไทยกันหน่อย
เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อัปเดตรายวันจริงเพราะเมื่อวานนี้ค่ะ
แถลงยืนยันพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่ม สี่ ราย
เป็นคนไทยที่เดินทางกลับจากอิตาลีและอีราน
รายก็คือประเทศละหนึ่งรายเป็นคนไทยเนี่ยนะคะ
ส่วนรายที่สามเป็นชาวอิตาลีค่ะ
รายที่สี่เป็นนักศึกษาจีนเดินทางมาจากอิหร่าน
มาต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ
แต่พบว่ามีอาการไอและมีน้ำมูก
เจ้าหน้าที่นำไปตรวจพบเชื้อ ไวรัสโคโรนา
ทำให้ขณะนี้ประเทศไทยผู้ป่วยสะสม สี่สิบเจ็ด ราย
แต่ฟังข้อนี้หน่อยนะคะรักษาหายไปแล้วสามสิบเอ็ดราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลสิบห้าราย
และเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งรายค่ะ
นี่เป็นข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับประเทศไทยค่ะ